ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูคลิปน่ารักของเจ้าสุนัขพันธ์ไซบีเรียนฮัสกี้กันหน่อย
หน้าตาเขาก็น่ารักอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลในโลกโซเชียลมีเดียด้วย
คือจริงเขาบอกว่าหมาพันธ์เนี้ยมันต้องคือหน้าหล่อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ช่วยเจ้านายออกปฏิบัติหน้าที่

ขับเร็วไงเป็นกู้ภัยก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เร็วนะคะ
ไม่แน่ใจว่าไปทำหน้าที่หรือไปเป็นภาระ

แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาออกไปช่วยงานค่ะ

แล้วคนที่เห็นเนี่ยถ่ายมันน่ารักมากค่ะ

นครปฐมค่ะคนถ่ายเป็นพยาบาลนะคะ
ชาวเน็ตดูแล้วก็ยิ้มล่ะค่ะความน่ารักของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ชื่นชมคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

สดอยวิกกี้ไซบี้สายซ้อน

ไซบี้สายซ้อนก็แสดงว่ามีคนเห็นเขาแบบเนี้ย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บ่อย
และภาพในโลกโซเชียลมีเดียก็คือเขาไปออกทริป

ไปออกทริปกับเจ้าของด้วยกันบ่อยนะคะ
ชมความน่ารักกันได้อ่านอีกทีแล้วกันนะคะ
สดอยวิกกี้ไซบี้ใส่ซ้อน

จังหวะนี้จังหวะที่ขึ้นรถไปด้วยกันน่ะโอเค

จังหวะไปถึงจุดหมายที่อุ้ยตายดู
จังหวะที่เจ้าของลงไปปฏิบัติหน้าที่

อาจจะช่วยผ่อนคลายความเครียดหรือเปล่า

ดิฉันว่าถ้าจะให้ดังกว่านี้นะ
ให้วิกกี้โบกรถได้ด้วย

เอาเหรอ ลองสอนดูลองสอนดู ไม่ได้

แต่ก็อันตรายโอ้วิกกี้เอ็นดูลูกมอมเหมือนกันนะเราอะ